คุณผู้ชมคะพี่มดดำคัชภาเนี่ยขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่
ไปที่วัดแห่งหนึ่งถึงขั้นน้ำตาซึมเลยอะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะคะมีตัวเลขด้วยหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ
นะคะ
ท่าน อยากจะสร้างอยากจะทำฐานยกฐานพระองค์นี้นะ

เนี่ยค่ะคุณผู้ชม พระประธานน่ะคือพี่มดดำบอกอยากจะยกฐานพระ
แต่ปรากฏว่าชาวเน็ตตาไวมากเลย
แผนกล้องปุ๊บเห็นเลขที่พระอุระเลยหน้าอกของของพระประธานอะ
ลองดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ โอ้ลองดูอีกทีก็ได้ มองไม่ทันเลย
อันนี้ไงขอบคุณทีมงานมากเลยฟรีดภาพให้เห็นไหมค
เห็นหรือยังดอมเห็นหรือยัง ดูไม่ออกจริงพี่ปุ้ย
ดูไม่ออกก็ดูเข้าสิคะ ช่วยได้เยอะเลย เออขอบคุณมากครับ ครับ
นี่คือวัดยางกวงที่ตัวเมืองเชียงใหม่เป็นวัดเก่าแก่อายุกว่าเจ็ดร้อยปีค่ะ
พี่มดดำคชาพาเนี่ยไปร่วมพิธีสวดมีหลวงพ่อเนี่ยมาคล้องสายสิญจน์ให้ด้วยเห็นไหม
ระหว่างนั้นพี่มดดำมองไปที่องค์พระประธาน
เป็นระยะพอสิ้นเสียงสวดปุ๊บพี่มดดำจู่อาการน้ำตาซึมฮะ
บอกกับหลวงพ่อบอกว่าเดี๋ยวอยากจะยกฐานพระให้แล้วก็เกิดคนตาดีอะค่ะ
ไปเห็นว่าที่หน้าอกของพระประธานมีตัวเลข ชาวเน็ตเม้นต์กันเพียบเลย
อยากรู้ไหมว่าเลขอะไร นั่นไงเห็นยังผมเห็นเลข บอกมาสิ
ห้าหกหนึ่ง หกสองเจ็ด ห้าเก้าเจ็ด โอ้เหรอโอ้เขา ก็ต่างต่างคนต่างตาม
เห็นต่างกันไป ค่ะดวงใครดวงมันนะจ๊ะ
จากพี่มดดำไปต่อที่พี่บอลเชิญยิ้มนะฮะไปที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ไปแก้บนพ่อปู่ฤษีนารอดแล้วก็มีเลขมาฝากด้วยคุณผู้ชมฮะ
พ่อปู่ฤษีนารอดองค์ใหญ่เนี่ยเป็นพระฤษีองค์ใหญ่ที่สุดในโลก
องค์แรกของโลกอยู่ในอุทยานปู่ฤษีนารอดตำบลหนองโอ่ง
อำเภออูทองที่สุพรรณพี่บอลก็บอกแบบนี้ครับว่างานนี้มีลุ้นนะ
มีลุ้นเพราะอะไรคนที่เลือกประทัดกล่องนี้มาแก้บนให้เนี่ย
คือพี่ดอนครับที่เป็นเจ้าของสถิติถูกรางวัลมาแล้วต่อเนื่องทุกงวดที่พี่ดอนเขาซื้อเลย ฮะ
หลังจากจุดเสร็จแล้วพี่บอลก็มาเฉลยเลขหางประทัดนะสิ
เลขอะไรฟังจากปากพี่บอลกัน
ก็นี่คือตัวเลขนะครับที่เราได้หยิบประทัดมาทั้งหมด หนึ่งหมื่น นัด
โดยเป็นการสุ่มหยิบจากพี่ดอน ฟังให้ดีนะ พี่ดอนนะ
นี่ครับคือหมายเลขนี้นะฮะเราไม่บอกนะขอให้ทุกท่าน
คอหวยก็ไปตีเอาแล้วกันนะครับผมขอให้มีโชคมีลาภนะครับ
ผมเป็นคนถูกหวยทุกงวดนะครับ
สาธุ สาธุ สาธุครับ
เอาละครับ เออใครตามก็ตามนะฮะนี่ สาธุด้วย

คอหวยจะไปซื้อที่ไหนแล้วพี่บอลไม่มีมันมีแต่ลอตเตอรี่
พี่ดอนข้างนี่เขาบอกเลยนะผมถูกทุกงวดนะ

ไปดูน้องพารวยกันบ้างน้องพารวยแมวตาเพชรตาสองสีนะครับ

เฮ้ย ทำไมน้องแบ๊วขนาดนั้น เออ โอ้โห อ่า
นะครับนี่ครับซ้ายสีขวาสี
น้องพารวยครับเป็นแมวพันขาวมณีหรือว่าขาวปลอดนะครับ
เจ้าของคลิปเนี่ยรับอุปการะมานะครับ
คือมีเพจประกาศหาบ้านให้น้องแล้วก็ไม่มีใครรับ
เพราะว่าพารวยเนี่ยหางมันคด

เจ้าของคลิปก็แทบจะเปลี่ยนชื่อเป็นน้องภาระนะ
เพราะน้องสนเหลือเกินสนเหลือเกิน
พารวยนะครับสวยงามตามสายพันธุ์ของแมวพันธุ์ขาวมณี
สีขาวฮะขนสีขาวสั้นขนนุ่มเชียวนะครับ
ตัวยาวเรียวเพลียวลมเขาว่างั้นนะครับ

แล้วตาเนี่ยเป็นสีฟ้าหรือว่าเหลืองอำพันธ์
ทั้งที่สีใดสีหนึ่งนะฮะเนี่ยครับ
มันอยู่คนละตาแบบนี้ไม่เคยเห็นจริงนะ
เนี่ยฮะ เนี่ยตาละสีนะครับโอ้โหนี่

ตภาพออกไข่เคยเห็นกันป่ะ

อ่า ครับ ลองดูไหมคะ อะไรอะ เฮ้ยเจออีกแล้ว เฮ้ยทำไมมันเสียน่ะ โอ้ สีทอง เอาแล้วโชคลาภมานะครับเต่าทอง
มีรอยกระดองแตกด้วยน่าจะถูกรถเฉียวไหม
ตภาพสีทองอะดอม เนี่ยค่ะ มันคลานต้วมเตี้ยมอยู่ถนนแห่งหนึ่ง
จังหวัดจันทบุรีนะคะไม่ใช่แค่นั้นนะคุณผู้ชม
คือตะภาพสีทองว่าแปลกแล้วนะตะภาพตัวนี้ยังพาลูกมาอีกด้วย
เพราะว่าพอไปถึงบ้านเนี่ยตะภาพตัวนี้
จู่มันก็มุดทรายออกไข่เฉยเลย ใช่สิบเอ็ดฟอง อ๋อนี่ไง
แล้วก็ไข่เนี่ยเรียงแปลกนะเพราะอะไรรู้ป่ะ เรียงแบบบนล่าง ยังไงฮะ
แล้วไอ้ไข่เนี่ยไอ้ไข่ข้างบนมันจะสลับที่กันได้บ้างไหม
ถ้าสลับนี่เลขเคลื่อนนะพี่ ใช่ เอาเหรอ มันอาจจะเขาเรียกอะไรต๊อ
อะไร ไม่มีไม่มีไม่มีไม่มี ไม่น่ามีนะ
นอกจากไข่แล้วเนี่ยคุณผู้ชมนอกจากรถกระบะแล้วเนี่ยนะ
มีอะไรอีกล่ะมีตัวเลขที่กระดองด้วยนะ
นี่ไง เนี่ยเขาบอกว่าดวงใครดวงมันนะดวงใครดวงมันนะคะ

เฮ้ยสามแปดเขาเห็นสามแปด สามแปดมันออกไปแล้วนี่

ก็แล้วแต่หนึ่งกันยายนรู้เรื่องแหละ
ว่าใครจะได้โชคลาภจากตะภาพสีทองนะ

จากตะภาพสีทองมาดูมาอีกแล้ว

ทำไมต้นกล้วยแปลกต้องตกที่ดอมตลอด
ต้นกล้วยแปลกอีกแล้ว เรื่องกล้วยต้องบอกดอม

หนึ่งหมู่สี่ครับที่ตำบลเขากวางทอง

นี่ต้นกล้วยปลูกไว้หลายต้น
แต่หนึ่งในนั้นเป็นต้นกล้วยน้ำว้า

พี่สนามเชื่อว่ารักษณะแบบนี้เนี่ยนะ

แล้วก็เล่าว่าต้นกล้วยต้นนี้ปลูกไว้เป็นปีแล้ว

เชื่อว่ามันต้องมีอะไรอยู่ในนี้แน่

แล้วก็เอาของไหว้ไปถวายด้วยครับ

พี่สนามพี่สนามขอดูหน่อยขอดูหน่อย

แล้วก็เชื่อว่าเลขเก้าจะต้องเป็นเลขมงคลครับ

แล้วก็เลขกล้วยเนี่ยกล้วยแปดหวีอย่างที่นับไปนะ

เก้าแปด หนึ่งกันยายนนี้ เออนั่นแหละค่ะ

คนไปจุดทูปขอเลขจากไอ้ไข่
แต่ปรากฏว่าแทนที่จะได้เลขได้อะไร

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สาราไอ้ไข่วัดเลขธรรมกิจครับ
ตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
ตลอดทั้งวันคนที่เขาศรัทธาก็ไปกราบไหว้
โชคลาภจากไอ้ไข่กันไม่ขาดสายดูสิครับนะฮะ

หนึ่งในนั้นคือคุณสายฟ้าอายุยี่สิบเก้าปีเป็นชาวขอนแก่น
พาแฟนสาวมากราบไหว้ขอพรในไข่
เลือกจุดทูปมงคลนะครับไปจุดเพื่อขอเลขนะฮะ
เลขแห่งโชคลาภอยากจะได้ซะละเกิน
พอทูบไหม้หมดดอกปรากฏว่าแทนที่จะได้เป็นเลข
ได้เป็นอะไรครับคุณผู้ชมฮะได้เป็นอะไร
นั่นเขาบอกว่าคือรูปหน้าไอ้ไข่ครับอยู่ตรงกลาง
แล้วก็เป็นเสียงพ่อแก่เขาเห็นเป็นแบบนั้น อยู่ข้างล่างโอ้โห
มีเลขตัวเดียวคือเลขศูนย์อยู่ข้างบน

ใครไปดูที่เขาเชื่อเขาศรัทธาเขาบอกนี่ขนลุกแล้วงงไปหมดแล้วนะ

ขณะที่ทูบเออทูบของแฟนอะทูบของแฟนสาวของคุณสายฟ้าล่ะ
ก็แปลกเหมือนกันครับเพราะว่าเลขทูปที่ปกติจะมีเลขเพียงด้านเดียวนะฮะ
คุณผู้ชมครับมันมีหลายด้านฮะ
อ้าวเออเนอะ แต่มันเหมือนกันนี่ เนี่ยครับ
อันนี้ตกคิวซีหรือเปล่าเออนะฮะธรรมดาจะมีด้านเดียวแต่ก็เลขเหมือนกันอะ

ทำไมแล้วควายกินข้าวทำไมนกเอี่ยงต้องหัวโตอะ
เพราะว่านกเอี่ยงเพราะอะไรอะดอม

นี่แหละค่ะนกเอี่ยงกำพร้าตัวนี้คุณป้อมาเลี้ยงไว้ที่อำเภอประจันตคาม
จังหวัดปราจีนบุรีบ้านเขาอยู่ตรงนั้นนะคะ
เขาได้มาจากเพื่อนที่พบว่าไอ้เจ้านกเอี่ยงตัวนี้
มันตกอยู่ที่โคนเสาไฟฟ้าเพราะว่าลม
มีแม่นกไปคาบแมสที่ถูกทิ้งไว้ข้างทางมาห่มให้ลูก
จนเกิดความสงสารนำมาเลี้ยงไว้แล้วมันก็แข็งแรงมากขึ้นค่ะ
แต่ด้วยความจำเป็นต้องมีการปรับปรุง ซ่อมแซมบ้านพักเขามายังไงประวัติเข
ก็เลยขอให้คุณป้อมนำไปเลี้ยงแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
คุณป้อมก็เลยคือเหมือนตกกระดายพลอยโจรเอามาเลี้ยงไว้แล้ว
ไหนก็เลี้ยงแล้วเลี้ยงเลยละกันนะคะมันเองก็ไม่ยอมไปไหนด้วย
มันจะเกาะติดคุณป้อมทุกครั้งเนี่ยมันผูกพันไง
นะพยายามไล่แล้วก็ไม่ไปนะก็บินอยู่รอบบ้านแบบนี้
คุณป้อมก็เลยบอกว่าไหนก็ไหนละคือเลี้ยงระบบเปิด
ไม่ได้ขังมันนะปล่อยให้มันเป็นอิสระนะ
พอโตขึ้นมันก็จะมีอาการแปลก
เจ้านกเอี่ยงตัวนี้มันจะไปคาบเศษกระดาษที่ตกตามพื้นมาให้
ชาวบ้านที่รู้เรื่องก็เลยแนะนำเอาแบบนี้ไหม
ถ้าชอบคาบเกร็ดเศษกระดาษเนี่ยชาวบ้านบอกว่าเขียนเลย
เขียนตัวเลขใส่เศษกระดาษแล้วให้มันฆ่าไม่สมใจเลย
นั่นแหละมีคนตั้งชื่อว่าเอี้ยงพารวยเอี้ยงรวยทรัพย์นะตรงกับที่คุณป้อมตั้งชื่อนกเอี้ยงตัวนี้ว่าริชี่ ริชี่แปลว่ารวยไงเออนะคะหมายถึงความร่ำรวย งวดนี้หนึ่งกันยายนริชี่ริชี่จะให้โชคเลขอะไร ริชี่
คุณผู้ชมลองดูด้วยกันนะคะ ครับ นี่นี่
เอาออกมาเร็วเอาให้ไหม
คราวที่แล้วคาบออกมาเลย เอาออกมาออกมา ให้มามาอันนึงเลย
อันนี้อะไรฮะ เจ็ด
เฮ้ย นี่ ริชชี่นะ เฮ้ยริชชี่ ริชชี่
แต่ริชชี่นี่อะไรนะเลี้ยงระบบเปิด
แต่ถ้ารอบนี้ไม่ได้ก็ระบบปิดไปแล้วกัน ปิดเลยปิดหม้อเลย